ไปที่โรงทานกันบ้างเชื่อว่าหลายคนก็เคยไปนะฮะ
ไปแล้วเนี่ยก็จะได้ทานอาหารฟรีก็คือร่วมกันทำทานถูกไหม
แต่โรงทานที่นี่เขาบอกว่าไม่เหมือนที่ไหนเพราะว่าแจกเสื้อฟรี
อ้าว ช้อปปิ้งกันได้เลย นี่ราวกับว่าสาวๆเขาเห็นป้ายเซลล์นะ อุ๊ย เต็มที่
ที่นี่เขาแขวนเอาไว้แล้วให้ใครที่อยากจะได้ไปเอาได้แบบฟ
ฟรี โรงทานเสื้อผ้าเหรอ?
ถูกต้องครับน้องใบตองคุณชิสาพาไปเลยที่วัดห้วยพรมตำบลอุดมทรัพย์
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เนี่ยฮะที่นี่เขาจัดงานบุญกระถิ่นเพื่อสร้างกำแพงแก้วรอบโบสถ์นะ
พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้สาธุชนเข้ามากราบไหว้สังขารหลวงปู่แดง
ท่านเนี่ยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดที่ละสังขารมานานเกือบสามสิบปีแต่ปาฏิหาริย์เกิด
ร่างกายไม่เน่าเปื่อยครับคุณผู้ชมครับ

ภายในงานก็มีผู้มีจิตศรัทธาและร้านค้าต่างๆนำอาหารมาเปิดโรงทาน
แจกจ่ายให้ฟรีขึ้นชื่อว่าโรงทานก็ต้องได้ทานฟรีกันอยู่แล้วถูกไหม
ถามว่ามีอะไรให้ทานกันบ้าง ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยว พิซซ่า มีพิซซ่าด้วย อืมอืม ว้าว
เยอะมาก ค่ะ ขนมจีนก็มา และยังมีมากมายอีกหลากหลายเมนูไป
ไม่ได้กินอย่างเดียวคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้าง
ทางคุณสำรวมกุศะน้อยวัยยาวัชกรของวัดห้วยพรมก็เล่าว่า
ตัวเขาเป็นประธานแล้วก็ช่วยดูแลผู้ยากไร้มานานแล้ว
แล้วก็ดูแลผู้ด้อยโอกาสแห่งวัดห้วยพรมนี่แหละ
ซึ่งคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมหาเช้ากินค่ำ
ตัวเขาเองก็เลยนำเสื้อผ้าที่มีทั้งของเขาเองของเพื่อนและคนที่รู้จัก
นำมาบริจาคแจกจ่ายให้กับคนที่เขายากไร้ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ ดีจัง
เสื้อกันหนาว อัน นี้สำคัญนะอุ๊ย เหมาะเลย เอ
มันจะหนาวแล้วเอาจริง คุณผู้ชมครับรวมๆแล้วเนี่ย ห้าพัน ตัวนะ ดีเลย
ยังทันอยู่นะผมว่านะเพราะโรงทานเนี่ยเวลาเขาเปิดเขาก็จะเปิดยาวอยู่แล้ว
หรือถ้าไม่ทันโรงทานยังไงซะเอาเสื้อผ้าไปบริจาค
เดี๋ยวทางวัยยาวัชกรท่านนี้เขาก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกร
หรือว่าผู้ยากไร้ในพื้นที่เอง
ย้ำกันอีกทีวัดห้วยพรมตะบนอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
สาธุกันด้วยนะคะ สาธุค่ะ
แต่ตอนนี้อยากไปเอาเสื้อกันหนาวมากเลยค่ะคุณ

อยู่โคราช เอ้าปะโถโคราชก็แค่ปากซอย
แต่ว่าเสื้อใหม่ขายอยู่หน้าไทยรัฐตัวละร้อยเก้าเก้านะ

เติมน้ำมันห้าร้อยก่อน
ก็ร่วมบุญกันด้วยอนุโมทนากันไป